เจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีคุณผู้ชมอยู่กับข่าวเย็นไทยรัฐนะครับ
ช้างป่าเขาใหญ่ตกลงไปในน้ำตกเหวนรก
ตายอีกแล้วครับคุณผู้ชมฮะมันล้มอีกแล้ว
ตัวเลยนะคราวนี้นะนะครับ
นายชัยยาห้วยหงทองหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เปิดเผยบอกว่า
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งแล้วล่ะจากนักท่องเที่ยวบอกว่า
ไปเจอซากช้างไม่มีงาอายุสักประมาณสิบปี
ค้างอยู่ที่ชั้นหนึ่งของน้ำตกเหวนรกครับ ซึ่งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ฝั่งจังหวัดนครนายก ค่ะ
แต่ตอนนั้นมันค่ำมากแล้วครับประกอบกับมีฝนตกลงมา
เจ้าหน้าที่จึงยังไม่ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบในทันทีแต่ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.เมืองนครนายกแล้ว
วันนี้ครับวันนี้คุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ไปเจอซากช้างอีกหนึ่งตัว อายุมันใกล้ใกล้กันนะครับ
ใกล้ใกล้กับช้างตัวแรกแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถนำซากช้างทั้งสองตัวขึ้นมาได้
เนื่องจากฝนตกฮะเกรงว่าจะเป็นอันตรายกับเจ้าหน้าที่
เบื้องต้นคาดว่าช้างทั้งสองตัวนะครับน่าจะพลัดตกลงมาจากน้ำตก
แล้วก็จมน้ำแล้วก็ลอยอืดขึ้นมาให้เห็น ที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับ
โดยเฉพาะเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จำได้ไหมฮะ
มีช้างป่าตกลงไปตายแปดตัวเนี่ย
แล้วก็ในเดือนตุลาคมปีสองพันร้อยหกสิบสอง
ยานนะครับได้ปิดน้ำตกเหวนรกไม่อนุญาตให้ประชาชนเข้าไปใน
พื้นที่เนื่องจากเป็นช่วงฤดูฝนและจะกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง
วันที่หนึ่งตุลาคมนี้ครับ เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าสลักพระจังหวัดกาญจนบุรี
ก็ไปพบซากช้างป่าไม่ทราบเพศตายอยู่ในกลางหุบเขาเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่ไปพบนะครับโครงกระดูกช้างป่าผิวหนังมันเน่าเปื่อย
ไปบางส่วนแล้วล่ะนี่ฮะนี่ครับซากช้างคุณผู้ชม
คาดว่าช้างตัวนี้อายุน่าจะไม่เกินยี่สิบปีตายมาแล้วสักเดือนสองเดือนได้
เนี่ยครับดูฮะเหลือเท่านี้ สาเหตุการตายของมันเนี่ย
ล้มของมันเนี่ยเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าสลักพระนะครับ
อยู่ระหว่างประสานทีมสัตวแพทย์ให้มาตรวจพิสูจน์
แล้วก็หาวิธีทำลายซากต่อไปครับ